ส่วนเรื่องนี้ค่ะก็หลายคนก็ไม่เข้าใจนะคะ
พยายามจะทำความเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเพราะว่า
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยมีหนังสือแจ้งออกมานะคะ
จากสินมั่นคงประกันภัยค่ะกรณีที่มีการบอกเลิกประกันภัยโควิด
พร้อมคืนเงินให้กับลูกค้าภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่กรมธรรม์ประกันภัย

โดยเนื้อหาเนี่ยนะคะก็คือสินมั่นคงประกันภัยออกหนังสือ
บอกว่าเนื่องจากการระบาดของโรคติดเชื้อโควิดที่ทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
และมีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในอัตราสูง
นับเป็นภาวะวิกฤตด้านสาธารณสุข
ในระดับที่ท้าทายจนไม่สามารถคาดการณ์ได้
และจำเป็นต้องใช้สิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัย
การติดเชื้อแบบเจอจ่ายจบตามเงื่อนไขและข้อกำหนด
โดยให้กรมทันประกันภัยสิ้นสุดความคุ้มครองทั้งฉบับค่ะ
โอ้โหพอมีการแพร่หนังสือฉบับนี้ออกมา
ก็ปรากฏว่าวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเลย
บล็อกผมแทบแตกครับคุณวรพร
คือเรื่องนี้ถึงขั้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งนะคะ

คือไม่พอใจเลยล่ะสำหรับลูกค้าจำนวนมากนะคะ
จนกระทั่งเกิดแฮชแท็กเนี่ยค่ะสินมั่นคงขึ้นมาก็
คือเห็นแฮชแท็กนี้ก็รู้เลยพูดกันถึงเรื่องอะไรนะคะครับ
ติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์มีคนเข้าไป
แสดงความเห็นจำนวนมากเป็นพันข้อความทีเดียวนะคะ

คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
ก็ออกคำสั่งแล้วค่ะห้ามยกเลิกประกันโควิด
คำสั่งนี้ก็ออกมานะคะโดยเลขาธิการของคปภ.
คุณสุธิพลทวีชัยการบอกว่า
จะเร่งหารือกับตัวแทนสินมั่นคงนะคะ
เพื่อขอให้ยกเลิกการออกประกาศ
บอกเลิกการประกันภัยโควิดโดยด่วน
เพื่อให้ความคุ้มครองกับประชาชนเหมือนเดิม
แต่ถ้าหากสินมั่นคงยังไม่ยอมทำตาม
ทางคอปภก็พร้อมที่จะยกระดับ
โดยใช้แนวทางทางกฎหมายค่ะ
บังคับห้ามบอกเลิกประกันโควิด
เพื่อให้คุ้มครองแก่ประชาชนต่อไปนะคะ
นี่นะคะก็เรียกว่าวุ่นเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
สำหรับลูกค้าของสินมั่นคงพอเห็นประกาศนี้นะคะ
ขณะที่สภาองค์กรผู้บริโภคค่ะอาสาเป็นตัวแทน
ฟ้องเอกชนบอกเลิกประกันโควิดไม่เป็นธรรมนะคะเรื่องนี้
ซึ่งผู้บริโภคที่ถูกบอกเลิกสัญญากรมธรรม์
ประกันภัยโควิดอย่างไม่เป็นธรรมนั้นสามารถแจ้งร้องทุกข์
แล้วก็ขอให้ช่วยฟ้องเป็นคดีผู้บริโภคได้นะคะ

แล้วก็เขาก็จะเป็นตัวแทนฟ้องนะคะเป็นคดีแบบกลุ่ม
ช่วยผู้เอาประกันภัยเต็มที่นะคะ
พอมีพอสินมั่นคงประกาศตรงนี้ออกมา
ประกันภัยเจ้าอื่นก็ต้องออกประกาศอีกเช่นกัน
บอกของเขาไม่ยกเลิกนะคะหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะ
คือสินมั่นคงจะยกเลิกได้หรือยกเลิกไม่ได้
แต่ที่ผลกระทบแน่นอนครับคือธุรกิจประกันภัย

ได้รับผลกระทบจากกรณีนี้แน่นอน